ส่วนที่จันทบุรีครับคุณลุงเจ้าของสวนโดนยิงตายกลางป่าครับ
ระหว่างที่ไปที่สวนเขาที่ปลูกผลไม้ต่างๆนั่นแหละฮะ

เมียผู้ตายเนี่ยบอกว่าก่อนหน้านี้เคยมีปากเสียงกับเพื่อนบ้าน
แล้วมีการขู่กันว่าถึงขั้นว่าเดี๋ยวจะเอาปืนมายิง

ตำรวจสภ.บ่อเวในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี
รับแจ้งว่ามีคนถูกยิงตายในพื้นที่ป่าอนุรักษ์
ซึ่งก็จะมีสวนยางพาราแล้วก็มีสวนผลไม้ด้วยปลูกสลับกันเนี่ยนะฮะ
อยู่ในพื้นที่ตำบลบ่อเวรอำเภอขลุงไปตรวจสอบ
จุดนี้ก็จะเห็นครับนี่ฮะมีต้นยางพารา
ปลูกผสมกับมังคุดกล้วยลองกอง
ศพที่เห็นนั้นเป็นศพของลุงเรืองหรือว่านายบุญพบ
นอนหงายตายอยู่ตรงนี้โดนยิงเข้าที่หลังฮะ
แล้วเขาบอกว่าคือหลายจุดเลยนะครับ
ขมับด้านซ้ายทะลุหัวสองนัดหน้าท้องด้านขวาสองนัด
ศอกขวาสองนัดรักแร้ซ้ายหนึ่งด้านหลังอีกหนึ่ง
ขาขวาอีกหนึ่ง รวมแล้วเก้านัดนะครับโอ้โฮ
นี่ครับโอ้โหคนที่ก่อเหตุนี่โกรธแค้นอะไรเนี่ย

นัดครับมีมีดขอวางอยู่ข้างศพด้วย
พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบเจอปลอกกระสุนปืน เก้า มม.
ตกกระจายอยู่เก้าปลอกครับ
แล้วก็มีร่องรอยการต่อสู้ไปเจอหมวก
เจอยาฉุนตกห่างจากศพไม่ไกลประมาณสิบเมตร
ยาฉุนเนี่ยจะเป็นสิ่งสำคัญในการไขคดีนี้ด้วยครับ
เพราะอะไรให้รอติดตามเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะฮะ ค่ะ

เขาบอกว่าเมื่อเช้านี้ขี่รถเข้ามาที่สวนของผู้ตาย
เพื่อที่ว่าจะไปขอน้ำดื่มหน่อยอากาศมันร้อนไง
แล้วสวนอยู่ติดกันสวนใกล้กัน
แล้วไปเจอว่าโดนยิงตายนอนจมกองเลือด
ก็เลยรีบแจ้งผู้ใหญ่บ้านลองฟังเพิ่มเติมครับ

กำลังฉีดยาให้ต้นทุเรียนในสวนห่างจากจุดเจอศพประมาณห้าร้อยเมตร
ได้ยินเสียงปืนดังหลายนัดนะครับ
คือตอนแรกเขาคิดว่าเจ้าหน้าที่มาสำรวจป่า
เพราะว่าโซนนี้เป็นพื้นที่ป่าอนุรักษ์ใช่ไหมครับ
แล้วพลัดหลงกันก็เลยมีการยิงปืนขึ้นฟ้า
ส่งสัญญาณแจ้งพิกัดว่าเออฉันอยู่นี่นะเธอมาเจอฉันตรงนี้
เขาไม่คิดนะครับ ว่าลุงเรืองจะโดนยิงตายฮะ ยินเสียงไอ้ปืนมันสองนัดก่อน ฮะแล้วก็มาเสียงอีกห้านัด สองนัดก่อน อืม แล้วจากนั้นพี่ทำอะไร ผมก็ยังฉีดยา
เขาใช้ปืนยิงเป็นสัญญาณกัน อ่าบอกเพื่อบอกพิกัดอะไรอย่างนั้น
เพราะแต่ก่อนมันเป็นแบบนี้บ่อยไง

มีปัญหาอะไรกับใครไหมตัวเขาเท่าที่เรารู้ มันก็ ไม่รู้นะไอ้ส่วน
แต่ว่ากับเรานี่เขาก็โอเคเลย

เมียของผู้ตายครับป้าผ่องฮะบอกว่าเดิมทีเนี่ย
ลุงเรืองเนี่ยเขามีอาชีพขายไส้กรอกลูกชิ้นนะ
ต่อมาเจอโควิดก็เลยหันมาทำสวนยางพารา
แล้วก็ปลูกไม้ผลไม้มีทั้งมังคุดกล้วยแล้วก็ลองกลองนี่แหละ

อาศัยอยู่ในบ้านพักในสวนแล้วก็มีรถสองคันเอาไว้ใช้
ปกติแล้วลุงเขาก็ไม่ค่อยจะไปไหนครับ
ผ่องบอกสองอาทิตย์จะกลับเข้าบ้านที่บ่อไร่สักครั้งหนึ่ง

เพราะว่ามีบ่อเลี้ยงปลาแล้วก็มีสวนมังคุด
ทีนี้ป้าผ่องยืนยันว่าลุงเรืองไม่สูบบุหรี่
ไอ้ยาฉุนที่ไปเจอใกล้กับศพที่ห่างไปประมาณสิบเมตรนั่นน่ะ
ผ่องบอกเลยว่าอันนี้ไม่ใช่ของผัวฉัน
ไม่ใช่ของลุงเรืองอย่างแน่นอน
อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ตำรวจนั้นก็เก็บข้อมูลเอาไว้นะครับ
น่าจะเป็นของคนร้ายแหละที่ทำตกเอาไว้
ถ้าใช่ตรวจสอบได้ไม่ยากเลยครับ
เอาไปไล่เช็คดูซิ เอ๊ะมันมี ดี เอ็น เอ หรือมีอะไรต่างๆที่พอจะไล่
เรืองเนี่ยเฝ้าสวนคนเดียวขนระกำผลไม้เข้าไปขายในตลาดนัด
ก่อนที่เพื่อนบ้านเข้าไปในสวนแล้วเจอว่าลุงเขาถูกยิงตาย
ปมก่อเหตุคาดว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับที่
ลุงเรืองนั้นเคยทะเลาะกับเพื่อนบ้าน
ถึงขั้นว่าเอาปืนยิงขู่กันมาแล้วอะ

หาขัดแย้งกับใครไหมเคยเล่าอะไรให้ฟังไหม
เขาก็มีอยู่เรื่องแป๊บน้ำนี่ผ่าน
เขาขอให้เอาออกแล้วเขาไม่เอาออก

ให้เอาออกแล้วเขาก็ไม่เอาออก เราไม่รู้เราไม่

แกงส้ม เขาก็ยิงปืนขู่
ศพนั้นส่งไปชนะสูตรต่อที่โรงพยาบาลพระปกเกล้านะครับ
ก่อนที่ประสานญาติมารับไปบำเพ็ญกุศลต่อไป

ตำรวจสพตกพรมให้ข้อมูลกับทีมข่าว
บอกว่าเจ้าหน้าที่อายัดตัวของเพื่อนบ้านผู้ตาย

คุมตัวเอาไว้เพราะว่าอะไร
ไปเจอว่าถูกมีดขอดายย่าฟันเข้าที่หัวและขาบาดเจ็บ
รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลตราด
ก็เชิญตัวไปสอบปากคำครับ
โดยเพื่อนบ้านคนนี้ยอมรับว่า เก้าโมงวันที่เกิดเรื่อง
เขาทะเลาะกับลุงเรืองผู้ตายจริง
เรื่องปัญหาเดินเข้าออกสวนนั่นแหละที่อยู่บนเนินเขา

ต่อมาโดนผู้ตายใช้มีดฟัน
แต่สามารถหนีออกมาให้ญาติพาตัวส่งโรงพยาบาลได้
เพื่อนบ้านคนนี้ครับที่เป็นผู้ต้องสงสัย
เขายืนยันว่าไม่ได้ใช้ปืนยิงลุงเรืองนะ
เพราะตัวเขาเองโดนมีดฟันมาก็บาดเจ็บ

อันนี้เป็นข้อมูลที่เขาให้กับเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่นั้นเก็บตัวอย่างลายนิ้วมือ
แล้วก็ข้อมูลสำคัญเพื่อจะไปตรวจพิสูจน์แล้วนะครับ
คาดว่าอีกไม่เกินหนึ่งสัปดาห์จะรู้ผลอย่างแน่นอน
เพื่อนบ้านต้องสงสัยเชิญมาสอบปากคำ
และไอ้ยาฉุนที่ไม่ใช่ของลุงที่เจอใกล้ศพนั่นน่ะ
ไปตรวจต่อว่าจะเจอหลักฐานข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไรบ้าง